คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันดีกว่าที่ลำปางค่ะ
เจอเจดีเก้าองค์แล้วค่ะที่ตามหากันซ่อนอยู่กลางป่านานเป็นร้อยปี

คือเจดีกลางหุบเขาดอยขุนตานที่จังหวัดลำปางนะคะ
พระอธิการอนุชาปัญโยธโรอายุสามสิบปีเป็นท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยเรียน
พระสมศักดิ์วุฒิปัญญาอายุสามสิบสามปีพระลูกวัด
เดินสำรวจบนยอดเขาดอยขุนตานพร้อมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตานเจ็ดนาย
เดินสำรวจสามวันสองคืนคุณผู้ชมค่ะ
ไปเจอเจดีที่ซ่อนอยู่กลางหุบเขา

จุดแรกเจอเจดีสามองค์อยู่ติดกัน
ฐานกว้างประมาณ สองถึงสาม เมตรและมีพระพุทธรูปอยู่หนึ่งองค์
โอ้โหเข้าไปลำบากมากคุณผู้ชมดูภาพนะคะ
เข้าไปอีกห้าร้อยเมตรพบพระธาตุ
เขาโครงทรงดอกบัวอีกสององค์
ในจุดที่สองก็จะวางติดกันฐานกว้างสามเมตร
จุดที่สามเข้าไปอีกหกร้อยเมตรเจอพระธาตุองค์ที่หก

เป็นศิลปะล้านนากว้าง สองถึงสาม เมตรสูง หกถึงเจ็ด เมตร
เดินเข้าไปอีกห้าร้อยเมตรจุดที่สี่พบพระธาตุองค์ที่แปด
องค์นี้ล้มค่ะไม่เหลือเขาโครงเดิมแต่ก็จะเหลือฐานประมาณสามเมตร
คณะสำรวจพักค้างแรมในป่าเจ้าอาวาสบอกว่าคืนนั้น
หลังจากเจอเจดีแล้วแปดองค์เนี่ยนะคะ
คือแทบจะไม่ได้นอนเลยได้ยินเสียงแบบเป็นความเชื่อนะคะ
เสียงปริศนาเร้นลับเหมือนมาทักทาย
ตอนเช้าออกเดินทางต่อ เส้นทางยากลำบากมาก
เลาะโขดลำห้วยพระลูกวัดตกน้ำเลยอะ
สุดท้ายเจอเจดีองค์ที่เก้าค่ะ
จุดนี้เจอแค่ฐานองค์พระธาตุกว้างประมาณเจ็ดเมตร

คืนนั้นก็มีเสียงมีอะไรมาทักทายเนาะอ่า

ก็มีเสียงมา มีนกร้องบ้าง
แล้วตอนนั้นทีมเจ้าหน้าที่ไปเขากลัวกันไหม?
ไม่ไม่เจ้าหน้าที่ไม่กลัวละ เราก็รู้กันเราก็รู้กันอยู่แหละไม่กลัว
การเดินทางก็ค่อนข้างลำบากหน่อยครับเดินตามห้วยมา
เป็นหน้าผา ใช่ ลำห้วย อ่า
อันนั้นก็คือในช่วงที่พระตกพระร่วงตกน้ำ

เพราะว่าเป็นหินเป็นผามันก็จะมีการการลื่นกันอะไร
โอ้โหนี่นะคะท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
พอเจอเจดีทั้งเก้าองค์ภายในสามวัน

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการบูรณะ
และสืบเสาะหาประวัติของพระธาตุทั้งเก้าองค์ว่ามีความเป็นมาอย่างไร
ไปอยู่ในหุบเขาอย่างนี้ค่ะกลางป่าเลย